เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกทั้งคืนฝนตกแล้วก็ทำให้วาลินชำราบตอนนี้อ่วมแล้วนะครับ
ฟ้าผ่านต้นไม้หักโค้นไปทับร้านค้าและบ้านเรือนตอนนี้
เสียหายจากการถูกน้ำท่วมจมไปหลายหลัง

รายงานสดจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ

พี่ก๊อฟพี่น้ำแข็งครับถึงแม้ว่าขณะนี้
ที่จังหวัดอุบลราชธานีศูนย์กลางของพายุนูรูโนรู
จะยังไม่เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ
แต่ตอนนี้อิทธิพลของพายุส่วนหัวนั้น
เริ่มได้รับผลกระทบแล้วที่อำเภอวารินชำราบ

ที่อยู่ริมแม่น้ำมูลฝั่งของ
ซึ่งเป็นบ้านหาดสวนยาในอำเภอวรินชำราบนะครับ
ตอนนี้น้ำนั้นพัดท่วมสูงถึงบริเวณชั้นหนึ่ง
ใกล้เคียงจะถึงชั้นสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งณตอนนี้ปริมาณฝนที่ตกหนักอยู่เรื่อย

รวมไปถึงลมพัดที่ผ่านผ่านเข้ามานั้น
ก็ค่อนข้างแรงทำให้บ้านเรือนของชาวบ้าน
ที่ถูกต้นไม้โค้นล้มนั้นได้รับความเสียหาย
ก่อนอื่นผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพความเสียหาย

หลังจังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากพายุโนรู
ทำให้ตลอดทั้งคืนจนถึงช่วงเที่ยงของวันนี้
มีฝนตกลมกันโชคแรงทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่
ในพื้นที่ชุมชนบ้านท่ากอไผ่และชุมชนหาดสวนศุกร์
ในอำเภอวารินชำราบนั้นถูกฟ้าผ่าหักโค้นลงมาทับร้านค้าของชาวบ้าน
ได้รับความเสียหายทั้งหลังซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่อพยพ
โชคดีคุณผู้ชมครับจุดนั้นไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แล้ว
แต่ก็อยู่ห่างจากจุดอพยพไปเพียงไม่ถึงสิบเมตร
ซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์บอกเล่านะคะว่าประมาณตีสองนั้นฝนตกลงมาอย่างแรง
ได้ยินเสียงดังลั่นก่อนที่ต้นไม้นั้นจะโค้นล้มทับลงมา
ทับร้านค้าของข้าวของซึ่งห่างจากที่พักของเขาไม่ถึงเพียงถึงสิบเมตร
ซึ่งชาวบ้านบอกครับว่ากังวลใจว่าฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องจากพายุโนรูนั้น
จะทำให้ต้นไม้ใหญ่ในบริเวณนี้ซึ่งเป็นที่พักค้างแรมของชาวบ้านนั้น
หักโค้นเสียหายเพิ่มขึ้นอีก
ผมได้พูดคุยกับแม่น้อยหานกล้าซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่ถูกต้นไม้โค้นล้มนั้น
เขาบอกนะครับว่าร้านค้าของเขาเนี่ยถูกต้นไม้ล้มทับเมื่อตอนตีสาม
ซึ่งเขาบอกว่าปกตินั้นจะขายข้าวไก่ย่างข้าวเหนียวหมูปิ้งที่นี่เป็นประจำทุกวัน
จนกระทั่งพายุเข้ามาและน้ำท่วมทำให้ร้านต้องปิดไปและอพยพไปอยู่บนสะพานแทน
เมื่อคืนนี้ช่วงตีสามได้ยินเสียงดังโครมลงมาตอนนั้นตกใจมากไม่รู้ว่าเสียงอะไร
ก็เลยรีบออกมาดูก็พบว่าร้านค้าของตัวเองนั้นรวมไปถึงร้านของเพื่อนอีกสี่ห้าร้านนะครับ
ถูกต้นไม้ใหญ่ล้มทับพังเสียหายไปซึ่งตอนนี้เขาบอกเขาว่ารู้สึกตกใจและหนักใจมาก
ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมาซ่อมแซมเพราะตัวเองนั้นก็หาเช้ากินค่ำ
ไม่มีเงินมากพอที่จะมาซ่อมแซมอีกด้วยเราไปฟังเสียงของแม่น้อยหานกล้ากันครับ

ตรงที่ตรงศูนย์พักพิงเรา ใช่
ประชาธิปไตยฝั่งอำเภอวารินชำราบไปสำรวจ
ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นสองอยู่แล้วและนี่พายุ
ถึงแล้วไม่รู้ว่าความเสียหายจะหนักหนาเพียงใดซึ่งแต่ละบ้านนั้นต้องเร่งพากันอพยพข้าวของขึ้นชั้นสองบางส่วนอพยพออกไปข้าง
แล้วแต่บางส่วนก็ยังคงอยู่เพราะห่วงทรัพย์สินและยังไม่ยอมย้ายออก
ซึ่งชาวบ้านบางส่วนบอกคุณผู้ชมครับ
ลำบากเพราะตอนนี้ไม่มีรายได้เข้ามาเลย
แต่มีการไปกู้หนี้ยืมสินเงินดอกรายวันมาแล้ว
ที่ต้องหาคืนขาดส่งทุกวัน
ซึ่งตอนนี้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ลำบากมาก
ไม่รู้ว่าพายุจะจบลงเมื่อไหร่
และตอนนี้นั้นถึงแม้ว่าน้ำจะเริ่มท่วมเข้ามาแล้ว
แต่ระดับน้ำนั้นยังคงท่วมสูงอยู่
ซึ่งคาดว่าวันนี้อาจจะถึงชั้นสองได้
เราไปฟังเสียงของชาวบ้านกันครับ
แม่ถามหน่อย น้ำมันท่วมมานานหรือยัง
มีมีสามวันในท่วมตรงนี้ค่ะ อ๋อสาม

โอ้ยปีหกสองตรงนี้เลย
โอ้ครึ่งบ้านเลยเหรอ อ่า จ้า
ปกติแม่น้ำมูลตรงนี้มันท่วมตลอดไหมแม่
ไม่สามสองสามปีไม่ท่วมแล้วแต่

ตอนนี้เนี่ยเห็นเขาย้ายออกกันไปหมดแล้วทำไมแม่ยังไม่ยอมย้ายออก
อ๋อ
ก็พูดเนาะ ลูกหลานก็ทำงานเขาก็หาเงินแต่ละคนเนาะ

พวกเงินอยู่ไม่เยอะหรอกเอาสักห้าพัน
มันก็เลยออกไม่ได้ คือต้องหาเงินไปใช้เหรอ?

คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากพื้นที่ของอำเภอวารินชำราบแล้ว
ในเขตเทศบาลอุบลราชธานีตอนนี้ยกทงแดงแล้วนะครับ
โดยมีรายงานว่าระดับน้ำที่แม่น้ำมูลนั้น
เช้าวันนี้ที่สถานีสูบน้ำท่าน้ำตลาดสดเทศบาลสามตลาดใหญ่
ระดับน้ำอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดสี่ เมตร
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ เซนติเมตร
ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยนะครับ
เพราะฝนยังตกหนักและปริมาณน้ำนั้นยังคงเพิ่มสูงอยู่
จึงต้องยกทงแดงเตือนประชาชนให้ออกจากบ้าน
พยพไปอยู่ศูนย์อพยพอย่างเร่งด่วน
โดยตอนนี้อธิบดีกรมชลประธาน
สั่งการให้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำที่สะพานพิบูลมังสาหาร

และติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบบไฮโดโฟ
ที่บริเวณแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหาร

ให้แม่น้ำมูลไหลสู่แม่น้ำโขงให้เร็วขึ้น
และให้เตรียมติดตั้งเครื่องสูบน้ำอีกยี่สิบเครื่อง
บริเวณแก่งสะพืออำเภอพิบูรมังสาหารนะครับ

ก็ยังได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุโนรูอีกด้วย

จะยังไม่เข้าสู่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ

นี่คืออิทธิพลของพายุโนรู
ที่เป็นบริเวณของส่วนหัวที่พัดเข้ามา
และทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านนั้นถูกน้ำท่วมไป
แน่นอนว่าวันนี้นั้นน่าจะถึงชั้น๒

ในช่วงเวลาประมาณหนึ่งถึงสองทุ่ม
กลางของพายุจะพาดผ่านเข้ามานั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่

จังหวัดอุบลราชธานีครับ